เขาหวาดภาวะกันหมดเพราะผู้ชายคนนี้โอ้ยเดินถือมีดเดินไปเดินมาเหมือนจะบุกเข้าไปในห้องเป็นห้องผู้หญิงอะค่ะ

มีดเล่มเบอร์เรอเลยค่ะ เดินไปเดินมาเดี๋ยวยืนเดี๋ยวนั่งดูมี อืม
พิรุธมากแล้วก็ไปด้อมมองห้องคนอื่นเขา
นี่นะคะ นี่ตีสามกับตีสี่ประมาณนี้ค่ะสิบสองกรกฎาคม
เล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้น่ากลัวมากนะน่าจะอายุยังแบบไม่เท่าไหร่อะ
สิบห้าถึงยี่สิบประมาณเนี้ยไม่น่าจะเกินเนี้ย ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ตู้น้ำหยอดเหรียญหน้าหอพัก
อืมเดินถือมีดยาวเลยมาที่หน้าทางเข้าหอพัก
ดูลุกลี้ลุกลนดูแปลกๆแล้วเดินเข้าไปด้านใน แล้วพยายามจะบิดลูกบิดประตูหลายห้องนะคะ
พยายามจะเปิดเปิดเปิดแต่แบบเขาล็อกไงเปิดไม่ได้
ปรากฏว่าบางห้องเนี่ยโดนเอามีดงัดนะคะ ผู้หญิงท่านเนี้ยที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าห้องเธอนี่แหละ ครับ
โดนผู้ชายคนนี้เอามีดงัดพยายามจะงัดประตูห้อง เลยโทรหาเพื่อนให้มาช่วย
พอเพื่อนมาถึงผู้ชายคนนี้มันไม่อยู่แล้วก็เลยแจ้งความค่ะ
ตอนนี้อยู่กันอย่างหวาดภาวะมาก มีเพื่อนมาช่วยแล้ว คือเธอไม่กล้าอยู่ห้องนี้แล้วอะ
ต้องไปอยู่ห้องเพื่อนเพราะกลัวผู้ชายคนนี้จะกลับมาอีก
เขาก็มาดูหลาดเราเดินมาห้องน้องก็ประมาณอยู่สองรอบนะเจ้า
เขาก็ใจพยายามที่ว่าจะงัดเข้าไปในห้องน้องอะเจ้า เขาเขาพยายามงัด
มือเขาถืออาวุธอะไรมาด้วยไหม อ๋อเขาถือมีดมาเจ้า มีดมาตั้งแต่แรกเจ้า อ๋อ เขามา
ประมาณสิบสิบกว่านาทีนะเจ้า
เรารู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อนไหม บ่เคยรู้จัก
คุณผู้ชมคะตำรวจช่วยตามจับตัวหน่อยนะคะ นี่ค่ะอุ้ยก็เห็นหน้าชัดนะ ครับ
คือตอนนี้คนที่อยู่ในหอพักนี้แล้วคนแถวนั้นเขากลัวค่ะ
กลางค่ำกลางคืนก็ไม่มีใครกล้าออกจากที่พักก็ล็อกประตูอะไรแบบนี้
แต่ก็ต้องล็อกประตูให้แน่นหนาเนอะแต่เห็นหน้าชัดนะคะ
ฝากตำรวจหน่อยนะคะเพราะน่ากลัวตรงมีมีดนี่แหละ
งัดห้องเขา หรือญาติพี่น้องยังไงช่วยดูให้หน่อย